เรื่องนี้จะขนลุกหน่อยมันจะหลอนหน่อย
เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มความเฮียน
คือมีเพจดังเนี่ยเขาแชร์คลิป
เป็นกลุ่มคนที่เอาผงสีเหมือนกับเทาดำ

แล้วก็จะมีการทำพิธีปลุกเสกต่างนี่นะคะ
เขาบอกว่าเป็นการทำตุ๊กตากุมารทอง
แล้วก็ส่งขายที่เวียดนามบอกว่าจะเพิ่มความเฮียน

แจ๋วเลย โอ้โห This is a bone. ดีดีตะบนแปลว่า นี่คือกระดูก ดูของจริง

สิ่งที่เก็บพวกเท่ากระดูกเป็นโรงศพหรือเปล่าคุณผู้ชม

แล้วก็มีเท่ากระดูกส่วนนู้นส่วนนี้
ใช่แล้วดูเขาพูดแบบหมดเลยว่าเป็นกระดูกส่วนไหน

ทีนี้เอาเท่ากระดูกพวกนี้มายัดใส่ตุ๊กตา
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ทำคือตุ๊กตากุมารทอง
เขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปปลุกเสก

ในคลิปเขาบอกด้วยนะว่าจะถูกส่งออกไปยังเวียดนาม

ว่าใช่กระดูกคนจริงหรือเปล่าเท่ากระดูกคนไหม
แล้วเอามาจากไหนอยากให้ช่วยกันแจ้งเบาะแส

อยู่ที่อำเภอหนองเสือที่ปฐุมธานี
แล้วก็มีการโพสต์พวกภาพเก็บเท่ากระดูกคนตาย
หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจตามวัดต่าง

ก็มีการขุดกระดูกคนตายในสุสานแห่งหนึ่งนะ

เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบมิถุนายน
พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาปลุกเสก
ผสมรวมกับพวกเศษผมเศษเล็บคนตาย
เอาดินเจ็ดป่าช้ามาผสมด้วย
บรรจุในตุ๊กตาเป็นตุ๊กตากุมารทองเป็นลูกเทพนี่แหละค่ะ

แล้วครูเสน่ห์ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างอาจารย์บอยเนี่ยนะ
บอกว่าวิธียัดเท่ากระดูกใส่ตุ๊กตา

แต่ละสำนักเขาจะมีขั้นตอนแตกต่างกันไป

เพราะว่าทำแบบนี้ทำให้เฮียน
ส่วนผงกระดูกคนตายเนี่ยหาได้ตามวัด

มันจะมีผงเท่ากระดูกเหลือใต้เมน
แล้วบางสำนักเขาจะเลือกศพที่ตายไม่ดี

ครับแล้วพฤติกรรมแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ

ฐานลักทรัพย์และอาจจะผิดทางแพ่งฐานละเมิด
ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ทายาทผู้ตายด้วยนะ
ถ้ามันเป็นเรื่องของการฟ้องร้องขึ้นมาค่ะ